ความเคลื่อนไหวจะเรียกว่าการเมืองเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันไม่ได้
จะมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสถานการณ์โควิดติดมาด้วยฮะ
และตอนนี้ก็เป็นภาพรวมภาพรวมข้างหลังนี้จะเห็นภาพ

ตอนนี้เดี๋ยวนะยังเหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมงกับสี่สิบนาที
ไทยรัฐออนไลน์เขาถามไว้ถามท่านผู้ชม

ว่าความเชื่อมั่นของรัฐบาลลุงตู่เนี่ย
ท่านเชื่อมั่นประการใดบ้าง

แต่อย่าหลับตากดนะให้ใช้ใจกดของท่าน
เชื่อมั่นไม่เคยเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นนานแล้วเว้ย
มีโวยด้วยโวยไม่เกี่ยวนะโวย ไม่มีเออ
อันนี้ไม่ได้ถามถึงสถานการณ์โควิดอย่างเดียว
ถามภาพรวมทั้งหมดเลยใช่ไหม รวมทั้งหมดเลย
เชื่อมั่นตอนนี้เป็นตัวเลขเขาเรียกว่าอัปเดตเนอะ

Real time เลย เจ็ดหมื่น กว่าโหวต real time ยัง
อันนี้ real time นี่อยู่ใน นี้ ค่ะ เจ็ด หมื่นกว่าโหวตแล้ว
โหวตเหลือเวลานับถอยหลังอีกสี่ชั่วโมง

ผมอ่านผิดบรรทัศน์โทษทีฮะ พี่ผิดบรรทัศน์

เหรอ ไม่เคยเชื่อมั่น เออ
แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมทำเดี๋ยวเสียงสั่นผมตกใจ เออ

คำว่าไม่เชื่อมั่นแล้วแสดงว่าเคยเชื่อมั่นแต่ตอนนี้

สมมุติสมมุติผมกดไม่เชื่อมั่นแล้วแล้วผมเปลี่ยนใจ

อ๋อเหมือนกับการยกเลิกไลค์อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็หนึ่งคนหนึ่งโหวต
แต่ถ้าเราจะกดทีเดียวพันโหวตเลยได้ไหม

เพราะฉะนั้นต้องแบ่งใจต้องแบ่งใจให้หน่อย

จากไทยรัฐออนไลน์เขาถามท่านผู้ชมไว้

ไทยรัฐนิวโชว์โหวตมาหมื่นกว่ารายตอนนี้

คุณแตงโมพัทริดาน่าจะต้องกดข้อ

ไล่เลียงดาราพาเลสโหวตด้วยด่าด้วยฮะ

คุณน้ำตาลชะลิตาดาราสาวชื่อดัง
และเป็น Miss Universe Thailand ปีห้า

บอกยังต้องเชื่อมั่นได้อีกเหรอคะ

ไม่ต้องถามแล้วนะฮะ โอ้ไม่มีทางอีกท่านหนึ่งพี่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ ก็เชื่อมั่นมั้ง
เคยเชื่อพี่อ๋อมพี่อ๋อม คุณอ๋อมนี่ไม่เคยแสดง
ออกทางการเมืองเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยพาเลทลง
มาหลายคนแล้วจากที่เก็บเนื้อเก็บตัวธรรมดาธรรมดา

นี่คือการแสดงความเห็นนี่ประเทศอะไรประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นทุกคน มีสิทธิ์แสดงออกทางความคิดได้ วิพากษ์ วิจารณ์ได้
พี่อ๋อมสกาวใจบอกไม่เคยเชื่อ
เพราะบริหารประเทศได้ล้มเหลวแก้ไขปัญหาไม่ได้สักอย่าง

เสียงโทนเสียงผมอาจจะมากเกินไป

จำได้ดีท่านรับบทพระสุริโยไทย ใช่

เชื่อมาสองปีกว่าแล้ว

กระแตอาสยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ไม่เชื่อค่ะไม่มีอะไรน่าเชื่อเลยเจ้าค่ะ

บ้านเมืองไม่ได้ดีขึ้นเลยตลอดเจ็ดปี
เราเราคือคุณกระแตนะพูดตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
เนี่ยบรรทัศน์สุดท้ายบอก ไม่มีเฟคนะ เออ

หรือคุณมัมพลอยเชอร์มันบอก

ไม่อีกเสียงท่านได้พิสูจน์ตัวท่านเองแล้วว่า
ท่านปกครองประเทศได้ล้มเหลวและปังปินาศ

ปังพินาศอะ ปังพินาศ ปังพินาศได้อย่างเหลือเชื่อ ปังปีนาศ เขาใช้คำนี้
ปกติมันคือพังพินาศแต่นี่คุณคุณพลอยเขาเขียนว่าปังปีนาศ มันคือพังพินาศ

และอีกคนนึงที่คุณลสลินอยากให้ผมอ่านที่สุดเลย

เป็นคนเป็นคนที่ไปเป่านกหวีด

ยืนคู่กับ ลุงกำนันสุเทพตอนนู้นเลยนะฮะแต่วันนี้เอาเห็นไหมสถานการณ์เปลี่ยน
การเมืองเปลี่ยนคนอาจจะมีความคิดเปลี่ยน

นี่คือการเมืองนี่คือประชาธิปไตย

ค่ะคือเคยเชื่อมั่นแต่ตอนนี้ไม่เชื่อมั่นแล้ว
นี่คือคนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงนั้น

มันจะกลายเป็นว่าเราไปหาแต่ไอ้ที่ไม่เชื่อแล้ว
ได้เห็นเชื่อบ้างไหมได้รูดรูดดูเนี่ยเห็นเชื่อบ้างไหม มีคนเข้ามา คอมเมนต์ไหม ไม่แล้ว ก็สองสองเปอร์เซ็นต์ไงคุณ
เขามีคนคอมเมนต์บ้างไหมล่ะ ไม่ค่อยเห็นมีเหรอ รักลุง มีไหม
นิวโชว์คุณอุ๋ยภาคภูมิคุณมิ้วเขมสอน สามเปอร์เซ็นต์ เช้ามา
ถัดมาไม่กี่ชั่วโมงเหลือเท่าไหร่นะ

นี่ไงถ้าเอาแบบล่าสุดเลยเนี่ยเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะณตอนนี้ไม่ใช่ สองจุดสอง แล้วนะคะ
ไม่กล้าเดินเร็วเดี๋ยวจะสะดุดล้ม ค่ะ

นี่จากไทยรัฐออนไลน์นะฮะท่านแสดงความคิดแสดงความเห็นได้นะครับ